ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีคุณยายท่านหนึ่งนะคะ

จะไปหักเอากิ่งไม้มาซ่อมบ้าน
แล้วมันเหม็นแน่นขึ้นมาทุกทีเลย

ไปเจอศพผู้ชายลอยอืดอยู่
ก็ต้องไปเลยค่ะเป็นตำรวจสพคลองหลวง
ไปเจอศพเนี่ยนะคะหลังจากที่คุณยายแจ้งไป
พื้นที่นี้ก็คือตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวง
ในที่เกิดเหตุจุดที่ไปพบศพก็คือร่องระบายน้ำ
ศพนี่เป็นศพของผู้ชายนะยังไม่ทราบสัญชาติ
อายุประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปีค่ะ
เสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีม่วง

จากการชนะสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
และห่างจากจุดที่พบศพสองกิโลเมตร
ก็คือบริเวณถนนเลียบกาญจนาพิเศษ
ทะเบียนนครปฐมและมันจอดอยู่

บอกว่ารถคันนี้รถจักรยานยนต์คันนี้

ตำรวจก็เลยยกมาที่สพคลองหลวงนะคะ
เพื่อมันจะเชื่อมโยงกันก็คือการตรวจหาทะเบียน
สอบถามนางเครือรักอินทรนินวัฒน์อายุหกสิบปีนะคะ
คุณยายที่ไปพบเนี่ยคุณยายบ้านอยู่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
บอกว่าเดินไปในป่าจะมาหาต้นกระถิ่น
ต่อเติมเพลิงพักเข้ามากับหลานชายอีกคน
เดินเข้ามาเรื่อยยังไม่ทันได้ตัดต้นไม้เลย
มาเจอศพที่อืดอยู่แบบนี้และกลิ่นก็เหม็นคละคลุ้ง
ตกใจมากวิ่งออกมาแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสอบตรวจสอบที่เกิดเหตุ

และจะให้อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูนำร่างผู้เสียชีวิต
ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ชั้นสูตร
หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ